มาค่ะใครติดตามข่าว คุณอ้ำอยู่บ้าง
คือต้องบอกว่าหลายคนบอกว่าฉันจะนอนหลับไหมฉันจะได้นอนคืนไหน
เพราะตามกันมาช่วงสองสามวันนี้แล้วถูกไหมคะ

พี่หนุ่มกับคุณมดดำก็ ต่างฝ่ายต่างบอกว่า
ไม่อยากพูดไงใช่ไหมอยากให้เจ้าตัวมาพูดเอง
วันนี้เจ้าตัวพูดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณพก
ไฮโซโพกออกมาพูดแล้วและฝั่งของคนที่ถูกพาดพิงว่าเป็นมือที่สาม

เขาบอกว่าเลิกกันใช่ไหมคุณอ้ำกับคุณพก

เอางี้เลยไฮโซโพกยืนยันแล้วว่าเลิกกันจริง
ส่วนฝั่งที่ถูกพาดพิงก็บอกว่าจับมือกันจริง

เพราะมันเป็นประเด็นร้อนมาตั้งแต่ปีใหม่เลย
ที่คุณอ้ำแวะมาปาร์ตี้วันเกิดพี่เอที่บ้าน
แล้วบอกว่าฉันรู้เลยว่าเพื่อนต้องนินทาฉัน

วกกับการร้องเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออนที่บอกว่า
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
แล้วมันก็มีข่าวก๊อตสิบว่าเนี่ย
คุณอ้ำกับไฮโซโพกเลิกกันแล้ว
เพราะว่าไม่มีภาพเขาดาวน์ปีใหม่ไม่มีภาพคู่อยู่ด้วยกัน
ไทยรัฐบอกนี่ถามพี่เอสุภาชัยแล้วพี่เอบอก

แล้วมีกระแสเรื่องมือที่สามออกมาอีก
แค่นั้นคนก็ขนหัวลุกนอนไม่หลับกันแล้วนะ
มาอีกวันหนึ่งคนไปส่องคอมเมนต์พี่อ้ำพี่อ้ำก็เขียนแซวคุยกับเพื่อนว่า
จับมือเท่ากับเพื่อนท่องไว้ก่อนแล้วคุณแหวนแหวนที่เป็นเพื่อนสนิทพี่อ้ำ
ก็ขยี้ประเด็นนี้อีกไอ้จับมือเท่ากับเพื่อนเนี่ย
แล้วก็มีประเด็นที่บอกว่าอะนางเอกมือที่สามมซุปตาเบอร์หนึ่งไปเที่ยวโคราชจับมือกัน
มีคนเห็นก็เลยโทรมาแจ้งมันเหมาะเจาะไปหมดทุกเรื่องเลย
แล้วมีคนเห็นว่าไปจับมือกับไฮโซโพกแฟนของคุณอ้ำ
ใช่แล้วก็เลยโทรมาบอกคุณอ้ำ
เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากอลังการจริง
ไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวผมใจเย็นนะทุกคน
ผมขอใช้เวลาอยู่คนเดียวกับครอบครัวและน้องหมาก่อน

เออผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับคินตะก่อนครับ

สิบล่าสุดเลยดีกว่าเอาวันนี้เลยดีกว่าเมื่อไม่นานมานี้แหละค่ะ
ไฮโซโพกออกมาโพสต์ไอจีอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ยาวชี้แจงชัดเจน

ตอนนี้ผมเห็นหลายบุคคลโดนโยงเข้ามา

ผมรู้สึกไม่ดีที่ต้องทำให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย

ตั้งแต่เราคบกันมาหมายถึงไฮโซโพกกับพี่อ้ำ

ผมไม่เคยมีแม้แต่คิดว่าจะมีหรืออยากมีมือที่สาม
ด้วยความที่คุณอ้ำเป็นผู้หญิงที่ดีที่ผมรัก

จนถึงทุกวันนี้ประโยคนี้คือประโยคเด็ดค่ะ
ถึงแม้เราได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่ง

ไฮโซโพกบอกว่าเกือบห้าปีที่ผ่านมา
คุณอ้ำเป็นคนที่ดีและดีกับผมและครอบครัวมากมาตลอด
เรามีทั้งเวลาทุกข์และเวลาที่สุขและพยายามด้วยกันมามาก
จนถึงวันนี้ผมก็ยังให้เกียรติคุณอ้ำเสมอ
ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอด

ส่วนทางคุณอ้ำเห็นว่าเร็วนี้จะมีคิวออกงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังทิดน้อย
ที่จะเข้าฉายปลายเดือนมกราคมนี้
ก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะต้องมีนักข่าวไปรุมสัมภาษณ์
ส่วนประเด็นดารามอม้าที่บอกว่าถูกโยงมาเรื่องจับมงจับมือจนถึงขั้นมีคนบอกว่า
พอถามว่าจับมือทำไมตอบว่ากลัวหลงอะไรนั่นใช่ไหมคะ
คือก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะเรื่องจับมือนะ

ข่าวดารามอม้าเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อวาน

คนนู้นคนนี้นางเอกชื่อชื่อมอม้าเยอะแยะไปหมด
มีคุณมีนเพชยาก็โดนติดร่างแหเขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วเหมือนกัน
ซึ่งซึ่งทุกคนบอกไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย อ่า

ซึ่งผู้จัดการของดารามอม้าเนี่ยเขาออกมาชี้แจงผ่านสำนักข่าวหนึ่ง
เขาบอกว่ามันมีการจับมือกันจริงแต่เป็นการจับมือแบบไม่ใช่เดินจับมือเที่ยว
ไม่ได้ไปจับมือที่โคราชอะไรนั่นด้วยมันเป็นงานที่บังเอิญไปเจอกัน
แล้ว ดารามอม้ากับไฮโซโพกเขารู้จักกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกันอยู่แล้ว แล้วเป็นการจับมือเหมือนแบบคนมันเยอะในงานอะคือจับมือดึงเข้างานเฉยๆไม่ได้เดินจับมือกระหนุงกระหนิงไปเที่ยว
เหมือนปาร์ตี้ปีใหม่ อ่าอะไรแบบนั้นแล้วที่บอกว่าเขากลัวหลงค่ะอะไรเนี่ย ผู้จัดการของดารามามะบอกว่านี่ก็พูดเกินไปไม่มีใครพูดประโยคนี้เลยก็ไม่เข้าใจว่าคนให้ข่าวต้องการอะไร อืม อ่า
เบื้องต้นเท่าที่รู้มาอันนี้ฝากถึงชาวเน็ตคนที่ดูข่าวหรืออะไรที่เขาจะเข้าไปคอมเมนต์ใดอะไรยังไงเนี่ย
ระวังนะคะ มันมันมีสิทธิ์โดนฟ้องได้นะคะ ถ้าคุณไปแบบพาดพิง
คือแสดงว่าณขณะนี้เนี่ยทางฝั่งของฝ่ายชายคือคุณพกไฮโซโพก ยอมรับว่าเลิกกันมาระยะหนึ่งแล้ว

แล้วก็เรื่องของมือที่สามเนี่ยถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยผู้จัดการของดารามอม้าที่ถูกพาดพิงว่าไปจับมือกันเขาเขาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวกับมือที่สามเลย

ก็ดึงมงดึงมืออะไรตามภาษาในในเรื่องงานปาร์ตี้